ลูกชายของแม่จิ๋มมายุรชาติเมื่อก่อน

เห็นบอกว่าเล่นเป็นแฝดจะเพิ่มค่าตัวให้ด้วยนะ

คบกับดาราช่องเจ็ดนะคะแพตตี้คบ มาสี่ปี แล้วจะ แต่งหรือเปล่า รวมไปถึงจะติดใจไหมแฟนเก่าเนี่ยมาเล่นละครที่ตัวเองเป็นผู้จัดอับไปฟังหนุ่มเจษณัฐพงษ์เลยค่ะ ค่ะ น่า รักนะอ่า มันยากแล้วก็ใช้เวลานานมากในการถ่ายทำแต่ละซีน

ก็เก็บตังค์ก่อนสักพักหนึ่ง นะคะก็ต้องรอ